เอาดูความเดือดร้อนของชาวบ้านที่บุรีรัมย์เขาบอกว่าอยู่มานาน
ไม่มีไฟฟ้าใช้มานานกว่าห้าสิบปีแล้วนะคะ
ยขอความช่วยเหลือไปทางเทศบาลแต่สุดท้ายเรื่องเงียบค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าโอ้โหชีวิตลำบากไม่มีไฟฟ้าใช้
ไม่เคยดูละครอยากดูกับเขาบ้างแล้วเด็กเด็กดูสิคะ
อ่านหนังสือทำยังไงจุดเทียนเอาค่ะแล้วถ้าเรียนออนไลน์ทำยังไง
ไปหาร้านอินเตอร์เน็ตเอานะ ใช้ชีวิตลำบากนะ
ไม่มีไฟฟ้าจริงจริงค่ะนี่แหละค่ะเด็กนักเรียนที่เขาต้องทำการบ้าน
อ่านหนังสือกันภายใต้แสงเทียนเพราะว่าบ้านของเขาเนี่ย
ไม่มีไฟฟ้าใช้มานานหลายสิบปีแล้วนายอนันต์บุญเจียมอายุห้าสิบห้าปี
ชาวบ้านหมู่เก้าตำบลประสาทอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรำ
ร้องผ่านสื่อเลยค่ะบอกว่าบ้านเขาและเพื่อนบ้านรวมแล้วเจ็ดครอบครัว
ประชากรรวมถึง สามสิบ คน ไม่มีไฟฟ้าใช้มานาน ห้าสิบสาม ปีแล้ว
พื้นที่นี้กลุ่มชาวบ้านเขาเดือดร้อนนะคะอยู่ห่างจากหมู่บ้านหลักไปประมาณแค่หนึ่งกิโลเอง
แต่ว่าไฟฟ้าไม่มี เขาบอกว่าเสาไฟฟ้าก็มาใกล้ถึงบ้านของพวกเขาแล้วเนี่ย
ประมาณห้าร้อยเมตรเท่านั้นเองแต่การไฟฟ้าบอกไม่สามารถขยายสายไฟฟ้าให้มาถึงได้
นายอนันต์บอกว่าเกิดมาไม่เคยเห็นแสงสว่างจากไฟฟ้าค่ะ สมัยเป็นเด็กไปเรียนหนังสือก็ถูกเพื่อนล้อว่าบ้านนอก
จนมาถึงรุ่นลูกก็น้อยใจเพราะว่าทุกหมู่บ้านเขามีไฟฟ้าใช้กันหมดแล้ว
สงสารลูกๆหลานๆอ่านหนังสือหรือทำการบ้านต้องมาจุดเทียน ยิ่งช่วงนี้เรียนออนไลน์ค่ะ
ต้องไปขอเรียนที่บ้านเพื่อนต่างหมู่บ้านนู่นนะคะแล้วก็โดนเพื่อนล้อเหมือนที่เขาเคยโดนมาก่อน
ด้านนางสำเรียงเยาวลักษณ์อายุ ห้าสิบสาม ปีชาวบ้านอีกครอบครัวที่ได้รับความเดือดร้อนไม่มีไฟฟ้าใช้เหมือนกัน
ก็บอกว่าเธอพอทนได้คือชินแล้วมันนานแล้ว
แต่สงสารลูกเรียนชั้นม สี่ ต้องเรียนออนไลน์ลำบากมาก ต้องไปขอเรียนบ้านเพื่อน
บางครั้งเกรงใจต้องทำรายงานก็ต้องไปร้านอินเทอร์เน็ตแทนค่ะ อยู่ไกลจากบ้านไปประมาณ สิบ กิโลนะคะ
ตอนนี้สงสารทั้งลูกและตัวเองค่ะเพราะว่าเดินทางเข้าไปในตัวเมืองก็ได้ยินชาวบ้าน
ก็คุยกันเรื่องละครเรื่องนั้นเรื่องนี้สนุกก็อยากดูละครเหมือนกัน
เคยไปร้องเรียนขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานท้องถิ่นหลายครั้งแต่ได้รับคำตอบว่า
ต้องใช้งบประมาณสูง ฟังเสียงของชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนหน่อยนะคะ
ขอให้เห็นไฟฟ้าใช้กับเขามั่งเถอะเพื่อลูกหลานอนาคตข้างหน้าจะได้เจริญไปกว่านี้
ไม่อยากได้อะไรหรอกอยากได้ไฟฟ้าอยากเห็นโทรทัศน์อยากดูละครกับเขาอะ
รู้จะดูอยากรู้ว่าละครมันเป็นแบบไหน คือนี่คือคือกลางคืนนี่คือ
เข้าบ้านนอนอย่างเดียว เข้าบ้านนอนอย่างเดียวเลยค่ะ
พอตกค่ำก็บ้านใครบ้านมันมืดมืด
แต่น้ำไม่มีปัญหาน้ำอะเข็นได้แต่ไฟฟ้าเนี่ยอยากได้มากเลย
น้ำก็ต้องเข็นอาบเข็นใช้อยู่ อืม ก็เป็นความลำบากของเขาอะนะคะ
นางสำเรียงยังบอกว่าอยากให้รัฐบาลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูแลช่วยเหลือหน่อยนะคะ
ถึงจะเป็นชาวบ้านกลุ่มเล็กแต่เขาก็มีหลายคน ชาวบ้านจะได้มีสิทธิ์เท่าเทียมกันกับคนอื่นๆ
เพราะว่าไฟฟ้าก็เป็นสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานอยู่แล้วนะคะ
มันเป็นไปได้จริงนะคะเนี่ย ยุคนี้
เราเคยได้ยินแต่ชายแดนอยู่บน เขา อ่าบนดอย สูง
บนดอยเดี๋ยว นี้ก็มีแล้วไฟฟ้า ที่ราบอ่าในพื้นที่ราบจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ